มาดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะเป็นอุทาหรณ์สำหรับสาว
ต้องบอกว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองแบบนี้นะคะ
มีน้องนักศึกษาผู้หญิงสองคนค่ะบอกว่าต้องการที่จะอัพไซต์ก็คือทำหน้าอก
ปรากฏว่าคลินิกเสริมความงามที่น้องจะไปทำบอกว่าต้องถ่ายรูป
ส่งไลน์มาก่อนก็คือถ่ายรูปหน้าอกแล้วปรากฏว่ารูปที่ส่งไป
ก็คือรูปหน้าอกของน้องที่ส่งไปที่คลินิก
มันหลุดว่อนเน็ตเลยน้องบอกว่าตอนนี้อับอายขายขี้หน้ามาก
ไม่อยากไปเรียนแล้วเพราะว่าเพื่อนเห็นหมดแล้วค่ะ
ผู้เสียหายคนแรกก็คือน้องสองนะคะนามสมมุติอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นนักศึกษาแล้วก็เป็นพริตตี้นะคะเธอเล่าบอกว่าเธอเนี่ย
เคยถ่ายรูปหน้าอกส่งไลน์ไปให้กับคลินิกศัลยกรรมชื่อดังแห่งหนึ่ง
เพื่อปรึกษาปัญหาด้านเต้านมที่อาจจะไม่เข้ารูปแต่ไม่รู้ว่าภาพที่เธอส่งไปเนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับแจ้งจากเพื่อนบอกว่า มีภาพหลุดของเธอนะ
ปรากฏตามเว็บไซต์ต่างเธอบอกว่าโอ้โห อายมากไม่กล้าไปเรียนเลยอะค่ะ
ล่าสุดนะคะทนายรัชพลศิริสาครซึ่งเป็นทนายความ
แล้วก็เป็นประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม
นำผู้เสียหายสองรายเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจปอทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปประเมินค่ะ ตอนแรกก็ถ่ายไม่ติดหน้านะคะ แต่เขาส่งแบบมา ว่า ใช่ค่ะ ค่ะ ให้เห็นหน้าให้เห็นหน้าอกอะค่ะ แล้วเขาก็ให้ add ไลน์ของทางคลินิกไป ส่งรูปตัวอย่างมาให้เรา ให้ถ่ายไปตามแบบเขา เขาก็จะพูดประมาณนี้ค่ะว่าเหมือนสับสนกับแอดมินนะคะ ทำให้เราเชื่อ
ตอนแรกน้องสองที่เธอถ่ายรูปหน้าอกไปถ่ายเฉพาะหน้าอกจริงไม่เห็นหน้า
ส่งไปให้กับคลินิกคลินิกแอดมินเพจบอกว่าเอ๊ะส่งมาอย่างนี้
จะรู้ได้ไงว่าเป็นของใครอะ อ้าวก็เราคุยกับใครอะไม่เห็นชื่อเหรอ?
เขาบอกว่าคือแต่ละคนเนี่ยถ้าส่งแบบนี้มาอาจจะทำให้แอดมินสับสนได้
เนี่ยค่ะก็เลยต้องถ่ายติดหน้ามาด้วยน้องก็เลยตัดสินใจถ่ายเห็นทั้งหน้าตัวเอง
แล้วก็หน้าอกด้วยส่งไปที่แอดมินส่งไปที่คลินิกแต่สุดท้ายภาพมันหลุดนะคะ
ทีนี้ไปพูดคุยกับน้องนักศึกษาอีกคนที่ก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน
ชื่อว่าน้องแพลวนามสมมุติอายุยี่สิบเอ็ดปี
น้องบอกว่าน้องเป็นสมาชิกกลุ่มเฟซบุ๊คเสริมความงาม
ซึ่งเฟซบุ๊กเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมเสริมความงามฟรีบ่อยครั้ง
เช่นเสริมจมูกเสริมหน้าอก
ล่าสุดมีการจัดกิจกรรมแจกหน้าอกก็คือทำหน้าอกฟรีนั่นแหละค่ะ
กับโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่งซึ่งผู้เสียหายเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะ
คือต้องบอกว่าการทำทำหน้าอกเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะ
เป็นหลักแสนบาทคือพอมีกิจกรรมแบบนี้มาหลาย

อยากจะทำอยู่แล้วเนี่ยเขารู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่น่าสนใจ
อ่าก็เลยตัดสินใจไปทำด้วย

ถ่ายรูปหน้าอกส่งไปค่ะจนกระทั่ง
ทราบว่าหน้าอกของเธอไปอยู่บนสื่อออนไลน์ค่ะ
ไปเผยแพร่ค่ะไปโดนประจานนะคะ

เดี๋ยวถ้าไม่ส่งเพิ่มเดี๋ยวจะประจานเพิ่มรูป

ทีนี้ทนายรัชพลที่พาน้องสองคน
แม้ว่าทั้งสองกรณีจะเป็นคนละสถานเสริมความงาม
แต่ว่าภาพที่มันปรากฏออกไปเนี่ยเป็นภาพในเว็บไซต์เดียวกัน
คาดว่าน่าจะมีเกลือเป็นนอนก็คือคนในคลินิกนั่นแหละ

การกระทำทั้งสองกรณีถือว่าเป็นความผิด

ผ่านระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็เข้าข่ายคมคู่
ขืนใจให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ก็เลยต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันนี้แนะนำนะถ้าสมมุติว่าจะมีการปรึกษาอะไรแบบนี้จริงเนี่ยไปปรึกษาที่คลินิกเลย
ดีที่สุดนะคะปลอดภัยที่สุด ระวังด้วยเนอะ